ฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของการอภิปราย
แล้วก็ผ่านมาแปดชั่วโมงกว่าเขาบอก
บรรยากาศดุเดือดเลือดพลาดนะฮะนะครับคือยังโจมตี
ว่ารัฐบาลจัดงบประมาณไม่เหมาะสมบริหารประเทศ
ล้มเหลวนะครับติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาครับ

ค่ะคุณนัทพงศ์คุณวรพรค่ะบรรยากาศของการอภิปรายร่าง
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในกรอบวงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้วค่ะ
มากว่าแปดชั่วโมงแล้วนะคะ ในที่ประชุมก็ได้มีการอภิปราย
ดุเดือดเลยค่ะซึ่งฝ่ายค้านก็ลุกขึ้นอภิปรายนะคะ
โดยชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของการบริหารจัดการงบประมาณ
ที่ไม่เหมาะสมและสอดคล้องค่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของ
การอภิปรายของฝ่ายค้านกันค่ะ ท่านไม่ได้เป็นทหารแล้วนะครับท่านลืมไปหรือเปล่า ท่านไม่ใช่ผบทบ ท่านเป็นนายกของคนไทยที่หกสิบหกล้านคน ท่านต้องดูแลคนไทย ท่านจะไปดู
องทัพเป็นปากเป็นเสียงเป็นเดือดเป็นร้อนแทนกองทัพทำไม ผมพูดได้คำเดียว ขี้เหนียว ขี้เหนียวกับประชาชน หยุดซื้อเรือดำน้ำเอาเงินไปช่วยประชาชนก่อน

วาระแห่งชาติไม่ว่าจะเรื่องปราบปรามทุจริต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหมอกควันไฟป่า
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนแห่งชาติล้มเหลวทั้งนั้นครับ
เพราะสาเหตุเป็นเพราะว่าผู้นำซึ่งเอาแต่ใจตัวเอง
ท่านประธานครับคำนี้ครับถึงวันนี้ผมขำไม่ออกครับ

และวันนี้ซึ่งเป็นการอภิปรายวันสุดท้ายนะคะก่อนที่จะมีการลงมติ
ตั้งแต่เช้าก็มีการแจ้งว่าเหลืออยู่ทั้งหมดหกชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีค่ะ
ขณะที่เวลาของสสฝ่ายรัฐบาลและก็คณะรัฐมนตรีนะคะ
เหลือเวลารวมกันทั้งหมด แปด ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที
ผู้อภิปรายปิดท้ายของฝ่ายค้านก็คือ
นายสุธินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้าน
ซึ่งก็คาดว่าจะจบในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ค่ะหลังจากที่การอภิปรายของ
ฝ่ายค้านเสร็จสิ้นนะคะคืนนี้ก็จะมีการโหวตลงมติกันนะคะ
ว่าจะมีการให้ผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้หรือไม่นะคะ
ซึ่งฝ่ายค้านก็ย้ำมาตลอดนะคะว่าฝ่ายค้านได้ประสานเสียงกันแล้วนะคะ
ว่าจะโหวตคว่ำไม่ให้ร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ผ่านค่ะ
ต้องไปลุ้นกันนะคะว่าในหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาผลจะออกมาเป็นเช่นไรค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นรัฐสภาวันนี้นะคะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือฝ่ายฝ่ายค้านอะคว่ำแน่ๆ
แต่ผมรอดูอะไรรู้ไหม รอดูมือของภูมิใจไทยนะฮะอะไรคะ
ว่าจะเสียงออกมาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตามกันนะคะ